คุณผู้ชมนะคะมาดูศิลปินรุ่นเล็กแต่ว่ามีความสามารถ มากๆเลยนะคะ ค่ะ
แต่ว่ามีซิงเกิลมาให้เราได้ฟังกันแล้วนะคะ ร้องเองแต่งเองด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมน้องแนทสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
วันนี้นะครับก็เป็นซิงเกิลที่สามแล้วนะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีเพลงของตัวเองออกมาเรื่อย
แล้วก็เป็นเพลงที่ผมเขียนเองนะครับแล้วก็ร้องเอง

ไม่สมหวังเท่าไหร่นะก็คือคิดถึงคนรักที่จากไปแล้วก็อยากให้กลับมาอยู่ด้วยกัน
ฝากนะครับ แฟนๆนะครับ ติดตามซิงเกิลที่สามของผมนะครับ ชื่อเพลงอยากให้เธอกลับมานะครับ
เอ็ม วี ก็มีเรื่องเป็นราวรู้สึกว่าจะมีหักมุมด้วยนะครับ
ถ้าพี่ๆอยากรู้ว่าหักมุมยังไงก็ต้องไปดูใน YouTube นะครับ